มาดูที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดเหตุวัยรุ่นดักยิงคู่อบริ
แต่ว่ากระสุนพลาดไปถูกต้นขาของสาวเจ้าของร้านมินิมาตรเข้าให้

แต่ว่ายังโชคดีที่เป็นกระสุนลูกปลาย
แล้วก็อยู่ในระยะห่างพอสมควร
จึงทำให้ผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บไม่มากนักนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงค่ำที่ผ่านมา

สามแยกปากทางเข้าบ้านสองชั้น
หมู่ สิบสาม ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เกิดเหตุนางจาบรุวัลบุญภูงาอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของร้านมินิมาตร
ถูกยิงเข้าที่บริเวณต้นขาขวาหนึ่งนัด

ซึ่งยิงไปถูกผนังร้านตกอยู่อีกหนึ่งนัด
ลักษณะคล้ายกระสุนลูกปลายของปืนลูกซองนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุทางตำรวจของสพสุวรรณภูมิ
ก็ได้เข้าไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ชีพ
เทศบาลตำบลหินกองแล้วก็หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
จากการสอบสวนทราบนะครับว่าก่อนเกิดเหตุนางจารุวัลได้นั่งคุยกัน
กับนายสุพศทิพยภาษัยอายุหกสิบสองปี
ก็นั่งกันอยู่บนม้าหินหน้าร้านนะครับ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนเนี่ย
ดังมาจากถนนหลวงสายสุวรรณภูมิเกษตรวิสัย
ตอนแรกนะไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนคุณ
คิดว่าเป็นเสียงหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
แต่พอเธอจะลุกขึ้นเธอรู้สึกเจ็บแป๊บที่ต้นขวาทันทีนะครับ
ถลกขากางเกงขึ้นดูจึงรู้ว่าถูกยิง
โดยลูกกระสุนปืนยังไปถูกผนังร้านค้า
แล้วก็เฉียดหน้านายสุพศไปถูกผนังบ้านอีก
ก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้เธอเนี่ยโอ้โหตกอกตกใจเลยนะฮะ เสียงดังมากขนาดคนฝั่งนู้นก็นึกว่าเสาต้นนี้ระเบิดแต่พอดีเอ๊ะทำไมเราเจ็บทำไมเราเจ็บตัวมีอะไรเจ็บเจ็บ ก็เลยเปิดดูเอ้าโดนอะไรเนี่ยก็เลยบอก ก็เลยไปถอดกางเกงออกมันออก อืมครับอ๋อ เขายิงกี่นัดครับเสียงยิงกี่นัดครับ เสียงเสียง เสียงมันเป็นยังไงอะ เสียงดังเสียงเสียงปืนมาดังไกลแล้วก็ดังอยู่ครับ ดังดังกี่นัดครับนัดเดียวใช่ไหมครับ
นอกจากนี้ในเหตุการณ์นะครับยังมีหญิงสาวอีกสามคนที่เห็นเหตุการณ์

พากันนั่งเล่นอยู่บนม้าหินอ่อนตรงบริเวณสามแยก
ก็มองเห็นวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังตามหลังมาจากบริเวณสาลา
พักริมทางฝั่งตรงกันข้ามได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด
ด้วยความกลัวนะครับพวกเธอทั้งสามคนจึงพากันวิ่งหลบหนีหาที่กำบัง
แล้วก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกจากสาราที่พักริมทาง
เข้าไปทางหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่นะครับก็สอบปากคำเบื้องต้นทั้งสามคนแล้ว
ก็ให้หน่วยกู้ชีพ นำนางจารุวัลผู้บาดเจ็บ
ไปส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมินะครับ
สำหรับสาเหตุคาดว่าเกิดจากวัยรุ่น
ดักยิงคู่อบริที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาใกล้สาราที่พักริมทาง
แต่ว่ากระสุนมันไปถูกนางจารุวัล
ที่นั่งอยู่หน้าร้านห่างจากจุดยิงประมาณแค่หนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็ยังถือว่าเป็นระยะห่างหน่อยนะคุณ
จึงทำให้ลูกกระสุนปืนมัน อ่อนแรง อ่อนแรง

มันไม่แรงเหมือนกับอยู่ใกล้
มันเหมือนไม่ได้เจาะยิงมันมีระยะของมันนะนะ

ซึ่งตำรวจจะสืบสวนติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะฮะ